หลังจากมีความชัดเจนนะคะของพรรคเพื่อไทย
แล้วก็ความชัดเจนเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรี
โดยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน
ไปดูท่าทีสวกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม

เชื่อว่าพักเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้แน่นอน
หากไม่วิตกกังวลเรื่องคั่วอำนาจต่างๆมากเกินไปนะคะ
และถ้าหากภักดิ์เพื่อไทยสามารถจัดการปัญหาต่างให้ลงตัวได้
นายวัญชัยบอกว่าก็เชื่อว่า สี่ สิงหาคมจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แล้วก็แนะนำนะคะบอกว่าให้เอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง
เมื่อเป็นรัฐบาลแล้วถ้าแก้ปัญหาให้ประชาชนได้จนเป็นที่นิยมชมชอบ
ประชาชนก็เลือกเหมือนที่พักเพื่อไทยเคยทำมาแล้วในอดีตค่ะ
นายวัญชัยบอกว่าหากยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ด้วย
ตนเองไม่แน่ใจว่าเสียงจากสวจะมากขึ้นพอที่จะถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงหรือไม่
แต่หากไม่มีพรรคก้าวไกลและแก้ไขเรื่องแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ

ทั้งหมดเป็นเรื่องที่พักเพื่อไทยจะไปพิจารณาเองค่ะ
เพื่อไทยเองเนี่ย สามารถที่จะ จัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน
ถ้าดูแล้ว ถ้าไม่วิตกกังวลในเรื่องขั้วนั้นขั้วนี้
หรือจะยืนอยู่ตรงจุดตรงกลาง
เพื่อไทยก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ถ้าไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไม่มีก้าวไกล
ผมว่าก็คงจะเหมือน พรรคการเมืองอื่นๆ
แล้วก็คงจะเหมือนในหลักการที่สวท่านโหวตมาในคราวที่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยเห็นอุปสรรคเห็นปัญหาดังกล่าวนี้แล้ว

ผมเชื่อว่าสวก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ส่วนกรณีที่นายเศรษฐาทวี สิน แคนดิเดตนายก รัฐมนตรี พรรคเพื่อ ไทยอ๋อ ไม่ผม ผมว่า ถ้าเกิดพรรคไหนมีมติไหน
เคยแสดงความเห็นเรื่องแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
นายวัญชัยบอกว่ามีการแถลงออกมาแล้ว
ว่าทางพรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายที่จะยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
เชื่อว่าสวก็ไม่น่าจะขัดข้องใด
ส่วนที่ยังมีส วบาง กลุ่ม ตั้งแง่จากประเด็นนี้ที่ต้องการแสดงตนแล้วก็
ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของแต่ละคนค่ะ